คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ค่ะคือคุณแม่เนี่ยส่งคลิปมาร้องกับทีมข่าวว่าช่วยหน่อยเถอะลูกชายอายุยี่สิบแปดนะคะเป็นผู้พิการซ้ำซ้อนค่ะในคลิปนี้จะเห็นลูกชายร้องไห้ฟูมฟายโวยวายใหญ่เลยอะค่ะคุณแม่บอกว่าที่มาก็คือลูกชายไปรู้จักกับผู้หญิงคนนึงก็เป็นปีแล้วนะ ปรากฏว่าถูกผู้หญิงคนนีครับ้หลอกให้โอนเงินให้ตั้งหลายแสนแน่แล้วลูกชายก็จะมาขอเงินแม่แต่แม่รู้ไงไม่อยากจะให้เงิน
กเพราะกลัวลูกว่าให้เงินไปก็โอนให้ผู้หญิงอีกแม่ก็เลยมาร้องสื่ออยากให้หมอปลามาช่วยเอ๊ะว่าลูกทำถูกทำเสน่ห์อะไรหรือเปล่าแล้วก็อยากจะฝากไปถึงผู้หญิงคนนี้ค่ะว่าอยากจะให้เข้ามาเคลียร์แล้วก็เคลียร์เงินให้หน่อยไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
นี่แหละค่ะอย่างที่คุณแม่พูดแล้วค่ะว่าเดี๋ยวให้หมอปลามาดู

เพราะว่าลูกชายร้องไห้โวยวายไม่พอใจที่แม่ไม่ให้เงินนะคะ
ด้วยความที่ลูกชายรู้จักกับผู้หญิงคนนึง
ติดต่อกันมาสองปีแล้วก็โอนเงินไปให้เขา
คุณแม่บอกว่าก็อยากให้หมอปลามาช่วยลูกชายหน่อย
อยากจะให้ผู้หญิงที่มาหลอกลูกชายแม่มารับผิดชอบด้วย
เพราะว่าลูกชายแม่โอนเงินไปไม่ต่ำกว่าสี่แสนแน่

นะคะเนี่ยค่ะคือทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านนะคะ
ก็ไปคุยกับคุณแม่แล้วค่ะนางสุภาพร
คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายของแม่เนี่ย
พิการตั้งแต่กำเนิดนะคะขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติ
เรียกลูกชายแม่ว่านายสปร้ายก็แล้วกันอายุยี่สิบแปด
คือแม่บอกว่าลูกชายพิการตั้งแต่กำเนิด
พอคลอดออกมาสำลักน้ำคร่ำอะค่ะ

กลายเป็นคนพิการตลอดชีวิตเดินไม่ได้
ต้องนั่งวิวแชร์พูดไม่ได้
แต่พอจะสื่อสารได้ก็ใช้ภาษากายนะคะ
สิ่งสำคัญก็คือลูกชายใช้มือถือได้นะคะ

คือถ้าจะเห็นเนี่ยเหมือนกับมือซ้ายของน้องเขา
อาจจะไม่ค่อยถนัดแต่ว่ามือขวา ขยับได้

แต่มันเกิดปัญหาก็คือเมื่อสองปีก่อน

ชื่อว่าป๊อปเป็นอดีตเพื่อนบ้าน
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว ครับ
พอลูกชายเริ่มติดต่อกับผู้หญิงคนนี้
ลูกชายหลงรักเขา โอนเงินให้เขาหลายครั้ง อืม

คือแม่เนี่ยโอนเงินให้ลูกชายเดือนละหมื่นห้า

ลูกชายโอนเงินไปให้ผู้หญิงคนเดิม
ซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำโอนหลายครั้งมาก
วันหนึ่งที่โอนสูงสุดก็คือประมาณสักเจ็ดพันได้
แต่วันหนึ่งโอนหลายครั้งไงคะ

นอกจากนี้มีพนักงานร้านสะดวกซื้อแถวบ้านมาเล่าว่าลูกชายแม่
นั่งรถวิวแชร์เอาเงินสด
ทำธุรกรรมการโอนที่หน้าเคาน์เตอร์ในร้านสะดวกซื้อ เหรอ
แม่บอกโอ้โหพอรู้แบบนี้ก็เป็นห่วงลูกไงคะ
ว่าห้ามลูกว่าอย่าโอนเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้เขาเลย
ลูกก็โมโหแม่ร้องไห้ฟูมฟาย
พยายามจะทำร้ายตัวเองและทำร้ายแม่

ทุกคนในบ้านด้วยความเห็นใจก็ยอม
ร้องไห้ทีไรก็ยอมอะไรแบบนี้ค่ะ
แม่บอกว่าถึงขั้นเคยชวนผู้หญิงคนนี้

มาอยู่ด้วยกันเลยไหมไหนก็คุยกับลูกชายแม่
อยู่ด้วยกันมาดูแลลูกชายแม่ด้วย

บอกไม่สะดวกมีครอบครัวแล้ว

ไม่ได้หลอกลูกชายแม่ให้โอนเงินให้ด้วย
แต่ลูกชายแม่อยู่ดีๆก็โอนเงินให้เอง โอ้โหหลายครั้งหลายหนแล้ว แต่เขาก็ยังยังยังหนูไม่ได้หลอก ให้หนูเองนะ
แยะไปหมดเลย เนี่ยโอน โอนปีหนึ่งอะน่าจะประมาณสี่แสนห้าแสนนั่นเนี่ยสามแสนสี่แสนห้าแสนเนี่ย แล้วตกเดือนเท่าไหร่เนี่ยเขาอาละวาดเก่งแล้วทีนี้ฉันก็แบบ อีกอย่างฉันสงสารเขาว่าเขาเดินไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ
เราได้เห็นข้อความแชท

ระหว่างลูกชายของคุณแม่เขากับหญิงสาวคนนั้นนะครับ
พบว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือจะมีลักษณะการพยายามทวงถามเงินจากสไปร์เขาหลายครั้งอยู่เหมือนกัน นะ
บอกว่าจะไปชำระค่าห้องค่าโทรศัพท์ มีค่าวัคซีนด้วย
ถ้าโอนมาช้าเนี่ยก็จะเร่งให้โอนตามเวลาที่กำหนดที่คุยกันไว้
แล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินไปให้ดูบ่อย
เพื่อยืนยันว่าโอนแล้วนะเธอที่รักประมาณอย่างนี้
ทีนี้นี่ฝั่งของคุณแม่เขานะต้องฟังฝั่งของหญิงสาวคนนี้เขาด้วยเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับน้องผู้หญิงคนนี้นะเธอยืนยันว่าสไปร์เนี่ยโอนเงินให้เธอจริง
แต่เธอไม่ได้หลอกให้โอนนะฝ่ายชายเนี่ย เป็นฝ่ายที่ยินดีโอนเงินมาให้เธอเอง
ก็เหมือนกับที่บอกกับแม่ของสไปร์เลยเธอบอกว่าเมื่อสองปีก่อน
ฝ่ายชายเนี่ยเพิ่มเพื่อนทางเฟซบุ๊ก แล้วทักข้อความมาหาเธอ เธอก็ตอบรับกลับไป
เพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะเคยรู้จักกันเป็นเพื่อนบ้านกัน
ส่วนเรื่องการโอนเงินมันเริ่มจากการที่เธอเนี่ยเคยขอความช่วยเหลือสไปซ์ด้วยการขอยืมเงินมาจ่ายค่างวดรถ
แต่ฝ่ายชายเนี่ยพอให้มาแล้วเนี่ยไม่ยอมให้ใช้คืน จากนั้นยังโอนเงินมาให้เธอเรื่อย
หลังจากนี้หากครอบครัวของสไปร์จะเอาเรื่อง เธอบอกว่าเอางี้เธอขอเจรจาได้ไหม
จะใช้เงินคืนให้ทั้งหมดก็ได้แต่ขอผ่อนเป็นรายเดือน
แล้วฝากไปถึงครอบครัวของสไปร์ด้วยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดจากครอบครัวที่ไม่ดูแลจัดการกันเองหรือเปล่าหากจัดการดูแลกันได้ปัญหามันคงไม่เกิด
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยถ้ารู้ว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

เพราะว่าหนูบอกว่าหนูยังอยากอยู่ที่นี่หนูอยากอยู่กับลูก
หนูอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไม่พร้อมที่จะไปอยู่ตรงนั้น
หนูไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าไปหลอกไปลวงอะไร